คะเขาบอกเอาไว้ว่าไม่สนิทอย่าติดว้าว

ไม่รู้บางคนเขารู้สึกแบบนั้นไง

เป็นอดีตลูกจ้างร้านซ่อมมือถือนี่แหละ

มาทำอะไรลองดูค่ะ
วิ่งไปผู้หญิงวิ่งไปเป็นเมียของเจ้าของร้าน
อยู่แบบเนี้ยค่ะนักข่าวของเรานะ

หายตู้โชว์ตู้กระจกเนี่ย
เห็นไหมอุ้ยโต๊ะทำงานกระจกโต๊ะทำงานแตก
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ซ่อมเลย
เพราะว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยประมาณสองหมื่น
ถามว่าเดี๋ยวนะอยู่แบบนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
ก็เกิดเรื่องตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาค่ะ
พฤษภาจนถึงวันนี้คุณผู้ชม สิบห้า มิถุนา

ทีนี้คุยกับแฟนเจ้าของร้านหน่อย
ดอมเมื่อกี้ที่เราเดากันว่ามีดหรือไม้หรืออะไร

คุณส้มเนี่ยเปิดเฟซบุ๊กในมือถือให้นักข่าวดูเลย
บอกว่าพี่เนี่ยต้นเหตุมันมาจากนี่เลย
ลูกบุญธรรมของอดีตลูกจ้าง

เออกดเยอะๆเยอะๆแบบเนี้ย
คือพี่เบิร์ตเราเคยคุยกันเนอะ
เวลาที่มีใครมากดแบบไลค์หรือกดเลิฟ
กดอะไรก็ตามที่มันยาวต่อเนื่องหลายรูป
แปลว่าอะไรอีกฝั่งหนึ่งเขาต้องการให้เราสนใจหรือเปล่า

อยากให้เราเห็นว่าแบบเฮ้ยฉันกำลังสนใจเธออยู่นะ
ฉันกำลังมาดูรูปของเธออยู่นะหรือเปล่า
ทั้งถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมรู้สึกแบบนั้นไหม

ทีนี้คุณส้มเขาก็เลยถามกลับไปเหมือนกัน

ตกใจอะไรว้าวอะไรทุกโพสต์
ทีนี้ลูกบุญธรรมของในไม้อดีตลูกจ้าง

แล้วทางฝั่งพ่ออะ

ส่งข้อความเสียงมาด่าก็ท้าทายกันไปท้าทายกันมาค่ะ
ลองฟังหน่อยไหมล่ะลองฟังคุณส้มเขาเล่าค่ะ
ได้ว่าเด็กคนนั้นที่ใช้เฟสเนี้ยเคยมากินใช้อยู่ในบ้านเรา

และทีความที่มาสร้างความเดือดร้อนให้ร้านหนู

ต้องฟังฝั่งอดีตลูกจ้างบ้าง
ในไม้อดีตลูกจ้างที่จุดเริ่มเรื่อง

ในไม้เขามีฉายานะ

ไม้คนนี้ค่ะเขายอมรับว่าลูกบุญธรรมผมอะ

แต่ส้มทำไมต้องแคปภาพ

แต่ว่าสามีของส้มน่ะ
คือในโอฝั่งเจ้าของร้านถือมีดดาบ
มาฟันพวกผมก่อนผมก็โต้กลับบ้างสิ

แต่เอ๊ะ นี่ไม้
ร้านเขาเสียหายนะกระจกกระจกเขาแตก

ไปชดใช้ชดใช้อะไรยังไง

เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ปลาขวดกระเด็น
เพราะปลาขวดแล้วมันกระเด็นใส่เองพี่
แล้วมันก็แตกเองเขาจะมาให้ผมอะไรยังไงล่ะ

โอ้โหเรื่องมันจะไม่จบสิถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้

คือพี่เคยคิดนะว่าไอ้คำที่มันแสดง
แต่ว่าไอ้ตัวหน้าน่ะไอ้ตัวหน้าอีโมเกีย
มันบางทีมันก็แบบว่ามันแปลว่าอะไร
นะครับเอ้ยกดว้าวตีกันขนาดนี้เลย

เหรอ เฮ้ยอย่าส่งว้าวนะ ครับ